ไปดูบรรยากาศของการรับน้องใหม่

ถูกต้องแต่ว่าเนี่ยเป็นการรับน้องสยองขวัญ
นี่หน้าแดงอย่างนี้เลย

นี่ครับกิจกรรมรับน้องใหม่ของทางสมาคมกู้ภัยสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี
นี่น้องใหม่ทั้งนั้น
กว่าคนสี่ร้อยห้าสิบคน

มีทั้งทำงานประจำเป็นเจ้าของกิจการ

เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
แต่ทุกคนมาด้วยจิตใจเดียวกัน
คือเป็นอาสาช่วยสังคมครับ

ฉันไมตรีทำความรู้จักกันนิดนึง
กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายในสุสานแสลงค่ะซึ่งเป็นสถานที่เก็บศพไร้ญาติ
อาสาใหม่มารวมตัวกันแล้วก็มีอาชีพมากมายหลากหลาย
ก็ต้องทำการสลายสลายลาบยศตำแหน่งสลายอายุให้เหลือเท่าเทียมกันหมด
แล้วก็ต้องตั้งสัตว์ปฏิญาณว่าจะไม่ทำให้สมาคมกู้ภัยนั้นเสื่อมเสียชื่อ
เสียงและจะไม่หาผลประโยชน์เข้าตัวไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
หรือสิ่งผิดกฎหมายด้วยครับไปดูกิจกรรมภาคกลางวันกันก่อนนะคะ
ภาคกลางวันเนี่ยคือมีการละเล่นผ่อนคลายให้รู้จักกันให้สามัคคีกัน
เริ่มจากทาหน้าทาตาสีแดง

เพื่อความพร้อมเพลียงให้รู้จักกันมากขึ้นนะ

ตอนกลางคืนหลายคนบอกอุ้ยร้อนขนลุกสิ
เพราะว่าก่อนที่ทุกคนจะได้รับการเป็นอาสาสมัคร

รับศิลป์รับพรจากอาจารย์คง

อาจารย์คงงออกมาจากในผับในบาร์

ก็จูงมือกันเข้าไป ไปจุดที่รับบัตร ค่ะ

เข้าไปก็ต้องควานหาบัตรของตัวเองในโรงศพ

บอกว่าด่านนี้แต่ละคนก็กล้ากลัวมีภาวะเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดี
หลังจบพิธีรับน้องใหม่แล้วอาสาสมัครทุกคน
ก็มีความตั้งใจจะรับใช้สังคมด้วยความเต็มใจและซื่อสัตว์สุจริต
ในหน่วยงานของสมาคมกู้ภัยสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี
เล่าให้ฟังแบบนี้หลายคนชอบมองเรื่องของการรับน้อง

มีความรุนแรงนู่นนี่นั่นอะไรแต่การรับน้องแบบนี้เนี่ยเขาทำในเรื่องของความปลอดภัยด้วย คำนึงความปลอดภัยขณะเดียวกันเขาก็พยายามสร้างความสมัครสมานสามัคคีไอ้เรื่องการรับน้องดีๆ ใช่
เราก็อยากจะนำเสนอ ใช่ค่ะนี่ก็เป็นการรับน้องเพื่อให้คุ้นชินกับบรรยากาศ
ที่เขาจะต้องไปเก็บศพไปกู้ชีพกู้ภัย
อันนี้ก็ชื่นชมคณะจิตอาสาทุกคนเลย

โทษก็มีถ้าหากว่าใช้ในทางที่ผิด
เหมือนกับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ